คุณผู้ชมที่จังหวัดนครนายกไปดูคนดวงดีกันหน่อย
เขาแบกสิ่งนี้มาแก้บนไอ้ไข่
อะคุณผู้ชมที่วัดเลขธรรมกิจนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
บรรยากาศก็คึกคักแหละครับเพราะมีบรรดานักท่องเที่ยว
ผมย้ำนะเป็นนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวที่นครนายก
เขาแวะแวะเวียนมาที่นี่เพื่อขอโชคขอลาบ
คุณผู้ชมไปเที่ยวอย่างเดียวไม่พอหรอกนครนายกอะ ค่ะใช่
เผื่อได้สิ่งดีกลับมา แล้วก็ เป็นอย่างนั้น อย่าง เช่น

สิ่งดีที่นครนายกคือน้ำตกสาลิกา
คุณจะไปเอาน้ำตกกลับบ้าน
ตักน้ำตกกลับบ้านใส่ถุงแพ็คมาเลย

ไปเจอกับนางสาวคนนี้นางสาวฤชามน

มาพร้อมกับคุณสามีคู่ใจ
นำจักรยานของเล่นเด็ก

แล้วมันจะต้องมีขาเล็กนะเห็นไหมล่ะ
ล้อล้อ เออไอ้ล้อเล็กนั่นน่ะ

เขาเรียกว่าอะไรอะ อะล้อ ก็ได้อะ เป็น ล้อล้อ จักรยานสี่

เป็นล้อช่วยปั่นคุณผู้ชมพอมาแบบนี้ไอ้ไข่ถูกใจ

แต่ด้วยความที่ว่าพอเอามาให้กับไอ้ไข่แล้ว
โอ้โหบางคนเขาไปดูของดีของเด็ดเพิ่มเติมสิ

ใบ้ใช่ใบ้ศูนย์ศูนย์
นี่แล้วพอไปดูจักรยานเสร็จ
คุณมาดูตรงนี้ด้วยเขาจุดประทัด
เพื่อเป็นการบอกกล่าวแล้วก็ประทัดเป็นการบอกถึงเรื่องของการมาแก้บนใช่ไหม

นัดสุดท้ายนี่แหละเขาก็จ้องมองดูอุ้ยมันขาด

ยังพอเห็นเป็นแนวทางแต่ไม่บอกว่าแนวทางของลาบานไหนนะ

แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดูนะ